เปิดศึกแย่งชิงบัลลังก์ความเป็นที่หนึ่งใน

ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กรกฎาคมนี้

เชียร์กันให้หนัก มันกันให้สุด
กับทัพนักกีฬาสาวทีมชาติไทย
พร้อมตามติดนักตบลูกยางสาวลงชิงชัยได้ทุกนัด